อุ้ย
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ โอเค เอามา แต่งตัวคุณนายมาก

หน่อยนิดหน่อยเพื่อนเอามาให้
จบ ดูเป็นผู้หญิงเวอ ร์ เป็น คนที่ใส่
เดี๋ยวนี้เวลาเวลาแซวเรื่องนี้แล้วมีขวยเขินเหมือนคุณม้าเนอะ

ประพฤติเปลี่ยนไปนะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่แอปไม่แอปไม่แอป เหมาะกับสโลแกนของที่คาดผมในวันนี้
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ต้องแต่งนิดนึงนะคะจะสวย มีตลับแป้ง คุณหา
ที่ไหนก็มีเปล่าอะ

ก็อยู่ที่หน้าหนึ่ง

ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เพิ่มเติมและจะเปิดให้จองรอบ๒

จากที่กรมธนารักษ์นะคะเปิดให้จองเหรียญที่ระลึก
โอกาสพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาที่ผ่านมานั้น

หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงทุกเหรียญเลยนะคะ ยกเว้นเหรียญนิกเกิลนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยทำเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเมื่อบ่ายวานนี้นะคะ
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมธนารักษ์กล่าวว่า

ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมธนารักษ์เตรียมพิจารณาจัดทำเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระ
ครั้งแรกนั้นผลิตไป เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะก็หมดแล้ว
เหรียญที่ระลึกเงินราคาเหรียญละ สองพัน บาทผลิตผลิตเพิ่มไม่เกิน สี่แสนเหรียญ
โดยครั้งแรกนั้นผลิตไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
และสุดท้ายคือแบบที่สามเหรียญที่ระลึกทองคำแดงรมดำพ่นทราย
ราคาเหรียญละ สามพัน บาท จะผลิตเพิ่มอีกไม่เกิน สี่หมื่น เหรียญโดย
ครั้งแรกนั้นผลิตไป สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญค่ะ
ก็ประชาชนที่สนใจจะจองนะคะก็ที่หน่วยงานของกรมธนารักษ์ทั่วประเทศ
แล้วก็ธนาคาร สิบเก้า แห่งทุกสาขาเลยนะคะ ทั่วประเทศเหมือนกัน
ครั้งนี้พิเศษครั้งแรกเคยจะให้เปิดจองเหรียญทองคำที่ลึกทองแดงรมดำพ่นทราย

ขณะที่เหรียญคิวโปรนิเกิลนั้นไม่ได้ผลิตเพิ่ม

ซึ่งวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้
จะเปิดให้จองตั้งแต่เวลาบ่ายสี่โมง

เพื่อจะเคลียร์ระบบคอมพิวเตอร์และกระบวนงานทั้งหมด

พร้อมกันทั้งสี่เหรียญตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะคะ

คือคนที่จองแล้วนะคะจะจองเพิ่มได้ก็ได้๑คนต่อ๑สิทธิ์
และจะจองเพิ่มได้ในสิทธิ์ที่เราไม่ได้จองไว้แล้ว

ไม่ได้ เหมือนเดิมคือหนึ่งสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์

แบ่งกันแบ่งกันอย่าไปกว้านเขา

แต่จริงตอนแรกรอบแรกได้นี่คะใช่ไหม

นื่องจากไม่พอทำยังไงก็ทำไม่พอจริง

ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ

เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมนี่ก็
ขยายวงกว้างไปเรื่อยเลยนะคะ

อย่างที่อ่างทองเองตอนนี้ต้องบอกเลยว่า
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักมากนะคะ
หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้น้ำเอ่อล้น

จำเป็นจะต้องเร่งป้องกันโดยการเสริมคณะให้สูงขึ้นค่ะ

แล้วชายนาอีกหลายรายก็จำเป็น
ต้องปล่อยให้ต้นข้าวที่กำลังออกรวงเนี่ย

ในการลงทุนทำนาครั้งต่อไปนะคะ ใช่ โอ้ยเพิ่งขึ้นมานิดเดียวเอง

ตอนนี้ก็บอกเลยไหลบ่าลงมาท่วมบ้าน
ประชาชนนะคะในเขต
บ้านเขาน้อย บ้านหนองตามอย

ส่งผลกระทบต่อการสัญจรไปมา
แล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนรัศดรหลายหลังคาเรือนเลยทีเดียว
โดยหลายหน่วยงานตอนนี้ก็เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วนะคะ ที่เลยก็ท่วมเหมือนกันค่ะอำเภอ เชียงคานโดนด้วยเหมือน กัน เนี่ย ฝน ตกหนักพื้นที่เชียงคานโดยเฉพาะ ตำบล จอมศรีและตำบลธาตุค่ะก็เกิดน้ำป่าเอ่อท่วมถนน โอ้เยอะนะ อีสานก็ ยังไม่ค่อยจะได้ดีขึ้น เชียงคานสูงๆอะ เชียงคานสูงๆอะเชียงคานนะ ฮะ ตลิ่งสูง ขนาดนั้นโอ้ ย
รวมทั้งบริเวณป่าภูเขาแก้วดงปากชมบ้านท่าบม
ระดับน้ำสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรระยะทางยาวกว่าห้าสิบเมตรนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่ารถทุกชนิดไม่สามารถผ่านเส้นทางบ้านนาศรีแสนสำรานได้เลย

เพราะฉะนั้นเราถ้าสมมุติเราใกล้ไล่เลียงกันมา
ใกล้กรุงเทพเริ่มแล้วเห็นไหมอ่างทองเริ่มนะ
เพราะเราประกาศกันตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วล่ะว่าพายุจะเข้า

แต่เราก็เตรียมรับอีกหนึ่งลูก
เขาบอกแล้วว่ายังไม่พายุยังมีมาเรื่อยนะฮะ

ยังมาเรื่อย ปาขานี่ผ่านไปแล้วนะ ตอนนั้นก่อนที่เราจะเคยอ่านเขาบอกว่ามีสี่ถึงห้า

เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าดูปริมาณน้ำ

ประเทศไทยก็จะมีฝนตกชุกหนาแน่น
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วกันเนอะ

ส่งของไปให้ทหารทางใต้บ้างหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ไม่ได้ช่วงนี้ยังไม่ได้ส่งเลยค่ะช่วงนี้
เพราะฉะนั้นฝนตกหลายพื้นที่ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย

วันนี้หลายคนติดตามเรื่องของพี่ยุทธ์

ถ้าสมมุติเราพยายามจะไล่เรียงกันมาตลอด
ให้ฟังว่าตั้งแต่สมัยรายการคุยคุยข่าว
คือสมมุติคุณได้เวลามา๑ชั่วโมงรายการ๑ชั่วโมง
ก็แบ่งโฆษณากับทางด้านอสมท คนละครึ่ง
ปรากฏว่าเมื่อทำไปทำมาคือรัฐเขาเรียกว่าองค์กรของอสมทนั่นแหละ
คือคนข้างในที่ทำงานเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกตินะ
คือพนักงานในอสมทเขาบอกมันมีความผิดปกติเดี๋ยวออกค่าออกเร็ว
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้คือแบบสั้นนะครับ
ก็เลยไปถึงเรื่องว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยทุจริต
จนมีจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองมีบริษัทไล่ส้มมาตลอด
พี่ยุทธ์ก็ต่อสู้มาโดยตลอดนะฮะจนในวันนี้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ย
ยังมีลุ้น จริงๆ ว่าจะรอดยังไงแต่ณวันนี้พี่ยุทธคงไม่ได้กลับบ้าน อืมอืม อุทธรณ์
วันนี้ วันนี้ไม่ได้กลับบ้านนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกกันตั้งแต่เช้า
เราขอไล่เรียงเหตุการณ์ตั้งแต่เช้านะฮะเมื่อเก้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ย
สารอาญานัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณคดีที่พี่ยุทธ์เอ่อ
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตผู้ดำเนินรายการข่าว
ร่วมกับนางสาวมณฑาธีรเดชนางสาวมณฑาธีรเดชเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ของบริษัทไล่ส้ม

นางสาวมณฑาเนี่ยธีรเดชเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทไร้ส้ม
แล้วก็นางพิชชาภาเอี่ยมสะอาด
นะฮะแล้วก็นางชนะพาบุญโต

ทั้งหมดอยู่ในคดีร่วมกันยักยอกเงินค่าโฆษณาเกินเวลาในรายการคุยคุยข่าว
จำนวนเงินกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาท นะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าขณะที่มีการนัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในวันนี้
ก็มีคุณเอกราชนะฮะเก่งทุกทางผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดัง
แล้วก็พร้อมทีมประกาศข่าวช่องสามเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันนั่นแหละนะครับ
ในคดีทุจริตแล้วก็ประพฤติมิชอบกลางทำมาให้กำลังใจพี่ยุทธ์กัน
ซึ่งภายหลังฟังคำพิพากษานายสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยนะฮะกล่าวว่า
จะให้ทนายยื่นดีการ์ต่อไปทั้งในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
พร้อมยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวแล้ว
ในที่สุดล่าสุดเมื่อเวลาห้าโมงเย็นก่อนเข้ารายการนี้นะฮะ
สารดีกาได้พิเคราะห์คำร้องและหลักทรัพย์ในการประกันตัวของจำเลยทั้งสามรายแล้ว
มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวในชั้นนี้
จึงให้ยกคำร้องโดยการยื่นคำร้องใหม่
ต้องระบุเหตุและก็ข้อเท็จจริงใหม่นะฮะที่เพียงพอเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมของศาลสูงสุด
เพราะฉะนั้นแสดงว่าหลังจากที่สารมีคำสั่งพิพากษาเนี่ย
คุณสรยุทธ์และจำเลยร่วมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ายื่นวันนี้ยื่นดีกาไปเนี่ยยังไม่ได้ประกันตัว
เพราะฉะนั้นก็ต้องต่อสู้กันใหม่ซึ่งก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็ณวันนี้อย่างที่บอกกันว่าคุณสรยุทธ์
พ้นพ้นเรื่องอุทธรณ์แล้วตอนนี้อยู่ที่ฎีกาว่าศาลท่านจะสั่งไหมว่าให้ประกันตัวได้ไม่ได้
ก็ต้องรู้ในวันต่อไปเพราะวันนี้จบแล้ว
วันนี้จบแล้วว่าพรุ่งนี้เราว่ากันใหม่ว่าสื่อสารถ้าจะเอาไงหรือต้องต้องยื่นต้อง
มีอะไรมีหลักฐานอะไรที่จะมีเหตุให้สั่งให้ประกันได้
นะฮะนายสรยุทธ์สุทัศนจิดาอดีตพิธีกรข่าว
เจ้าหน้าที่บริษัทไล่ส้มจำคุกอย่างที่บอกกันตั้งแต่ต้นสิบสามปีสี่เดือน
นะฮะแล้วก็อดีตพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของบริษัทอสมทอันนั้นหนักหน่อยยี่สิบปี
หลังจากที่สารพิพากษาเมื่อกี้ที่เราเล่ากันไปเนี่ยนะฮะก็วันนี้ออกจากสารอาญาคดีทุจริต
แล้วก็เอาง่ายออกจากศาลอาญานั่นแหละเพื่อไปยันเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลาง
ทั้งนี้สารดีกาเนี่ยพิจารณาแล้วได้มีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาต
ปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะนายสรยุทธ์และพวกอันนี้ก็คือ
เรื่องล่าสุดเดี๋ยวติดตามจากไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ชูวิตตีแสกหน้าวันนี้

ทั่วประเทศไทยคุณเองร่วมจัดรายการกับเรานะฮะ

ควรจะซื้อเก็บไว้นะ ซื้อเก็บไว้เพราะเป็นประวัติศาสตร์คุณแม่

วดแรกคือหนึ่งกันยายน
ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบใหม่
เดี๋ยวไปซื้อดีกว่าซื้อมาเก็บเพราะไม่เคยถูก

ผู้ชายมีรอยสักดูเซ็กซี่จะตาย
เดี๋ยวมาดูว่าทำไม ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

ส่วนมากจะเป็นเรื่องผิดปกติทางร่างกายนะ
มีนิ้วด้วนมือด้วนขาด้วน

นี่คือธรรมวินัยโบราณเนี่ย

ดูไม่ยาก คือเพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูกันว่าเออจริงแล้วมันมีอะไรกัน
แต่คนนี้เขามาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวฮะ
ตัดเพาะเจ้าคณะอำเภอแห่งหนึ่ง
หลังจากไม่ยอมให้บวชเนร
บอกว่าตัวเองเนี่ยก็อยากจะศึกษาพระธรรมกับเขาเหมือนกัน

แต่ที่ไม่ให้บวชเพราะรอยสัก

คือผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะชื่ออท็อปปหางยาว
ได้ลงข้อความไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ตัดเพาะเรื่องไปขอบวชเป็นสามเณรแต่ไม่ได้บวชเพราะสาเหตุคือสักลายเต็มตัว
ไม่เว้นแม้กระทั่งใบหน้า สรุปหลักใหญ่ใจความว่า เขาก็สรุปกันมาเนาะตัวเขาเอง
ตัดเพาะมาว่าเป็นคนบาปเจ้าคณะอำเภอท่านไม่ให้บวชคนสักรายที่หน้าบวชไม่ได้
ตั้งใจบวชเนรเป็นคนดีก็ไม่ได้แล้วก็ยังตัดเพาะต่อว่าไม่เข้าใจเลยว่า
พระต้องการให้คนเราเป็นแบบไหนคนเลวอย่างตัวเองต้องการถือธรรมะเป็นคนดี
ห่มผ้าเหลืองแต่ก็ไม่ได้บวชนะฮะเพราะเหตุผลคือสักลายเต็มตัว
ทำไมพระไม่มองที่ใจและความตั้งใจขอให้ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ
ไม่ให้บวชพูดกันดีๆก็ได้แล้วนอกจากนี้นะหน้าเฟซบุ๊กก็ยังมีการอัดคลิปด้วยคุณ
อัดคลิปขนาดเตรียมเดินทางเนี่ยไปบวชนะฮะแล้วก็ล่ำลาเพื่อนสนิทว่าฉันจะไปบวชแล้วนะ
ลำลามิตรสหายทั้งหลายว่าเฮ้ยฉันจะไปบวชแล้ว
ทางด้านพระครูมงคลกิจจารักษ์นะฮะเจ้าคณะอำเภอคลองหลวง
เจ้าอาวาสวัดมงคลพุการามตำบลคลองสี่นี่เองอยู่ที่คลองสี่
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย ก็เอาจริงก็คือเป็นพระที่ถูกอ้างถึงนั่นแหละ
เปิดเผยกับทางไทยรัฐว่าต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะ
ว่าในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยบุคคลที่ครบอายุบวช
จะต้องมาอยู่วัดเพื่อท่องหนังสือ ไม่ใช่อยากจะมาบวชก็มาบวชได้เลย ใช่
คุณจะต้องมาอยู่วัดก่อนสักแป๊บหนึ่งเพื่อท่องหนังสือ
คนที่จะบวชต้องมีร่างกายครบ
สามสิบสอง ตามพระธรรมวินัย อันนี้ก็ตามถูกต้องตามพระธรรมวินัย วินัยบอก
และที่สำคัญต้องดูเกลี้ยงเก่า ต้องดูเกลี้ยงเกลา
ถามว่านุ่มสักลายที่มาขอบวชทำผิดหรือไม่ตอบเลยว่าไม่ผิด
แต่ที่อัตมาไม่สามารถบวชให้ได้เนื่องจากเขาได้ศักดิ์ทั้งตัว
รวมไปถึงใบหน้าอัตมาจึงใช้ดุลพินิษฐ์ของตัวเอง
ตัดสินใจว่าไม่สามารถบวชให้ได้
ส่วนเขาจะไปบวชที่วัดอื่นนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พระที่บวชแล้วออกไปบินทบาทสักลายทั้งตัวทั้งใบหน้า
ญาติโยมจะรู้สึกยังไงใครจะกล้าใส่บาท
อันนี้ก็คือจากทั้งที่เจ้าอาวาสเขาตอบว่า
ถ้าสมมุติให้บวชไปเขาทำได้นะแต่เขาจะบวชยังไง
แล้วเวลาไปตักมงตักบาทไปรับสังฆทานไปทำอะไรกิจของสงฆ์
จะทำยังไง อืม
จริงถ้าเป็นในสายวัดป่าบางที่
อย่างที่รถเมย์รู้จักนะคะอย่างวัดหนองป่าพง
ถ้าเป็นที่นู่นเนี่ยเวลาคนที่จะไปบวชพระ

นี่คือต้องไปอยู่ที่วัดไปปฏิบัติจริง
เพราะว่าเวลาพระท่านจะบวชให้ใครสักคน
เขารู้สึกว่าอยากให้มีความตั้งใจเหมือนอย่างนี้
อันนั้นคือเขาขอดูความตั้งใจหนึ่งปีเต็มนะคะ

กว่าจะได้บวชถ้าวัดหนองประพงเป็นปีค่ะพี่
ต้องไปปฏิบัติอยู่ที่นั่นคุณก็นุ่งขาวห่มขาวเหมือนคนปกติอย่างนี้
ที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วฝึกทุกอย่างเหมือนกันหมด๑ปี
แล้วดูพฤติกรรมด้วยค่ะว่าคุณเป็นคนยังไง
พระท่านบอกว่าคนเราถ้าบวชให้ง่ายคุณก็ศึกง่าย
ก็จริง ทุกวันนี้บวชง่ายก็สึกง่าย ท่านบอกแบบนี้ มาแล้ว
แต่นี่เขาก็ถึงบอกว่าถ้าสมมุติจะบวชเนี่ยถ้ามาอยู่ที่วัดมานั่งอ่านหนังสือมาศึกษาพระธรรมก็เป็นไปได้
ใช่ใช่ถูกต้องนะคะ

ท่านก็พูดถูกว่าเวลาที่จะคนมาถวายสังกาธานไปตักบาทตักเบิดทำยังไง
ได้บุญเหมือนกันแล้วอุทิศบุญให้พ่อ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ
หนุ่มคนนึงชื่อคุณสมปองเพชรอินอายุ สี่สิบเก้า ปีก็เป็นเจ้าของบ้าน
รันทดใจมากจริงอุตส่าห์เลี้ยงไก่ชนไว้สามตัวคุณผู้ชมค่ะ
ดันมีงูเหลือมหิวโซเข้ามาเลย
แล้วก็เข้าไปในที่เขาเลี้ยงไก่นั่นแหละ
ระหว่างที่ตนเอาข้าวเปลือกไปให้ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้

เจอเลยค่ะงูเหลือมตัวใหญ่ท้อง
แล้วพี่เอ้ยก็เลยออกมาแล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาช่วย
แล้วก็เลยนำไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะ

เนี่ยนะคะก็มีแมวที่เลี้ยงไว้หายไปหนึ่งตัวแล้ว

แล้วมาวันนี้ไก่บ้านกับไก่ชนที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้
มูลค่านับหมื่นก็หายไปสามตัวด้วยกัน
คือเปิดเข้าไปนี่หลักฐานคาตาเลยค่ะ

นอนอยู่ในนั้นอยู่แล้วแล้วก็ขดอยู่ในนั้นเลย

คือเขาอิ่มมากอะพี่ขยับตัวลำบาก
ก็กลืนไก่ชนเข้าไปสักสามตัวขนาดนั้น

อกกระดูกออกมา

เขาอาจจะยังไม่ย่อยกว่าจากไอ้นี่เนาะ

คืองูหลวมตัวนี้ก็ความยาวประมาณสี่เมตร
น้ำหนักกว่าสามสิบกิโลกรัมค่ะ

เขาก็กลับเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะพี่
แกเสียดายคือไก่ชนเนี่ยแต่เจ้าของคือแกเสียใจ
เพราะว่ามันเป็นไก่ชนนะมูลค่าเป็นหมื่นไงอย่างนี้

แมวก็หายไปก่อนหน้านั้นไงแล้วอีก
หรือไปฆ่า ปล่อยเขาเถอะ เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย ค่ะเจ้าหน้า
เขาก็สงสารดูสิเห็นไหม ฝีมือพี่เหลือม ฆ่าไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็เขาจะไปฆ่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขนาดนี้ใครกล้า
กลับมาอยู่แล้วปล่อยเขาคืนธรรมชาติไปดีกว่า
เธอยังชมว่าสวย สวยนางสวย นะใช่ใช่
คนก็แสดงความคิดเห็นมาต่างนานานะฮะ
จะเล่าสั้นเรื่องขีปนาวุธเมื่อเช้าตีสี่เกือบตีห้า
เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธที่แบบว่าแตกเป็นสามท่อนได้เนี่ย
ข้ามเกาะฮ็อกไกโดแล้วไประเบิดกลางอากาศนึงทิ้งมาฮ็อกไกโดเลยฮ๊าจากเกาหลีเหนือ
คุ้มแบบจัดเต็มลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อเป็นการขอบคุณคนไทยที่ให้ Home Pro ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
บ้านคุณมาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ด้วยการคืนกำไรให้กับลูกค้า ได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็มพร้อมกับโปรโมชั่นช็อปครบ สี่แสน

ลดทุกแผนกทุกสาขาทั่วไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งเดียวในรอบปีค่ะ ถูกผ่อนนาน ยี่สิบเอ็ด เดือนทุกวันนี้เราจะซ่อมบ้านซ่อมเบิร์ถ้ามีผ่อนเนี่ยมันจะเลอค่ามากเลยจริงจริง ๆ ช่วงฉลองนะ ถูกต้องถูกต้อง
พร้อมรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด
บาทนะฮะแล้วนำส่วนลดที่ได้เนี่ยใช้ซื้อสินค้าที่โฮมโปรทุกสาขา
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม จะไปจบเอาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สองวัน ถูกต้องเลยนะคะอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปสมัคร
สมาชิกของโฮมคาร์ดได้ฟรีทันทีทันใจสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ
สินค้ามากมายจริงในนี้เห็นไหมคะ มีราคาบอกครบทุกอย่างเลยใช่ มันลดจริงๆผ่อนได้
สมัครก่อนนะคะก็ได้ช็อปก่อนง่ายแบบนี้ก็รีบสแกนกันเลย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
มายแองจี้เจนนี่เป็นยังไงบ้างเธอ โอ้โหเพิ่งอัปเดตเลยคือวันนี้มีงานประมาณตอนบ่ายสองนักข่าวก็ไปรอตึมเลยคุณแม่

งานอะไรเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงงาน

คือล่าสุดเนี่ยเจนี่นะฮะ

สุดเจนี่เลยไม่พลาดที่จะอัปเดตสอบถามเรื่องราวว่า
วุ้นเส้นออกมาพูดเนี่ยได้มีการปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า

พ่อของคุณกึ้งคือคุณประยุทธ์มหากิจสิริเนี่ย
ว่ากึ้งเนี่ยในฐานะลูกศิษย์วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารเนี่ย
ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านอาจารย์ให้เข้ากราบรับบุญรับพร
จากท่านว่าต่อแต่นี้ไปกึ้งจะโชคดีประสบผลสำเร็จในเรื่องการงาน
ในเรื่องส่วนตัวเป็นอย่างดีสาธุสาธุ
หลังจากที่คุณพ่อเนี่ยได้โพสต์รูปและข้อความดังกล่าวเนี่ย
คุณกึ้งก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปเป็นรูปยกมือไหว้นี่ไง
เราไปฟังเจนนี่สักนิดนึงไหมฮะวันนี้สด

ออกความเห็นอะไรเลยค่ะเพราะว่าเจนอยากให้เรื่องนี้จบจริงมันก็มีเป็นบางช่วงเวลาที่เจนก็ยังวิวอยู่

ให้เราไหมคะ
ไม่มีใครอยากพูดเรื่องนี้แล้วอะค่ะ อย่าเอาท่านเข้ามาเกี่ยวเลยค่ะ เรื่องของเด็กคือ

แล้วแบบเจนก็อยากให้มันแบบมันหยุดอยู่ตรงนี้จริง

เจนกระอักกระอวดแล้วต้องลำบากใจที่เจนจะต้องพูดอะไรเลยค่ะ

อยากให้ทุกคนต้องมีผลกระทบและเจ็บไปมากกว่านี้เลย ใจแล้วล่ะว่าแบบ
อย่าต้องเอาผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง

ในเรื่องของวุ้นเส้นที่ให้สัมภาษณ์เห็น

เรื่องของวุ้นเส้นก็ถามว่าเห็นสัมภาษณ์ไหม

เห็นเจไม่ขอพูดอะไรแล้วกัน

ยังไม่มีการพูดปรับความเข้าใจอะไรกัน

ใช่ เขาก็รออยู่ บริษัทตัวเองไง

กาหมายดอกจันทร์ไปเลยว่าต้องไปงานนี้

รู้สึกเกาหลีจะมาจะเอาศิลปินเกาหลีอะไรมาอย่างนี้เนาะ
แต่ว่ากว่าจะถึงตอนนั้นเบื่อแล้ว
โอ้ไม่เบื่อ เอาเหรอ
มีคนไปเห็นว่ายาย่านั้นใส่แหวนที่นิ้วนางข้างขวา

แล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยภาพประกอบระหว่างภาพเนี่ยภาพครอบครัวนะฮะ
คือทั้งแม่ของณเดชน์แล้วก็แม่ของยายาแล้วก็ยายาณเดชน์ไปกินข้าวด้วยกัน
แล้วก็มีแหวนวงงามอยู่ที่นิ้วนางข้างขวาแล้วก็เขาก็เลยถามว่าแหวนดังกล่าวเนี่ยณเดชน์ให้ไหม แล้วก็เมาส์ต่อไปอีกว่าครอบครัวยาย่าเนี่ยนะครอบครัวยาย่าเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ย
สวมแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างขวา

หลายคนก็คิดว่าณเดชนยายามั่นกันหรือเปล่า
คือคือแฟนคลับเขาอยากให้มั่น

ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนสี่ทุ่ม

พญายมจากผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเรียกว่าแม่ที่ผู้สื่อสารกับพญายมได้เนี่ย
เขาเปิดเผยเรื่องราวที่ขนหัวลุกได้ยินเสียงประหลาดติดต่อกันถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน

ก่อนจะได้มาเป็นผู้ดูแลสารพ่อปู่พญายม
ซึ่งอยู่ตรงแจ้งวัฒนะเมื่อก่อนเป็นสารที่แบบว่าไม่มีใครเข้าไปดูเลย

เอออยู่ในค่ายทหาร
ซึ่งปรากฏเข้าไปปุ๊บก็ไปเจอเป็นสารลกล้างจริง
เป็นสารพญายมมาตั้งแต่สมัยไหน
เขาบอกปฏิหารเนี่ยชวนอึ้งมานับครั้งไม่ถ้วนงานนี้
เชื่อว่าบูชาแล้วเนี่ยพลิกชีวิตเลย
สำหรับพญายมเราเคยได้ยินแต่พญายมพญายม
คืนนี้ก็อย่าลืมเชียร์บอลไทยกับมาเลเซียด้วยนะคะ ขอให้สนุกแล้วก็ยุติธรรมด้วยนะคะ จะโดนอะไรอีกหรือเปล่า โดน

ชอบเธอ ถ้าแข่งกับเจ้าภาพเราด้วยไม่พูด
เลอค่าจังเลย ช่วยกันเชียร์คนไทยสู้ๆไปแล้ว
กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ใหม่ครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีค่ะ